เวลาเราซื้อรถมานะเวลารถเสียเราก็ต้องเข้าที่ศูนย์

เรารู้สึกว่าเข้าศูนย์ปลอดภัยกว่า

แต่มันก็ไม่ปลอดภัยเสมอไปคุณผู้ชม
มีเจ้าของรถท่านหนึ่งครับเอารถไปซ่อมที่ศูนย์

แต่ถูกพนักงานในศูนย์เอารถไปขับส่งของ

แถมจะเอารถเขาไปขับซิ่งไปแข่งกับเพื่อนด้วย
คำถามคือมันถูกต้องแล้วหรือ

เป็นศูนย์ของรถยนต์ยี่ห้อนั้นเลยนะครับ

ก็เลยเอาภาพรถกระบะของตัวเองเนี่ยมาโพสต์
เป็นผู้ชายสองคนเนี่ยเอารถเขาไปขนของ

ใช่เขาเอารถเข้าไปซ่อมไม่กี่วัน
แต่ปรากฏว่าอ้าวรถตัวเองถูกเอาไปขนของ

เราติดเองเราติดเองกับมือล้อแม็กล้อแม็กนี่เราไปติดเอง

ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าการเอารถเข้าไปที่ศูนย์

ผมได้เอารถไปเคลมที่ศูนย์สาขาบางใหญ่แล้วผมต้องทิ้งรถเอาไว้สิบวัน
แต่เพียงสองวันผ่านมาไปเจอรถของตัวเองถูกคนคนหนึ่งขับส่งของอยู่
ขนของอยู่รถยังไม่ซ่อมเลย นะฮะมีคนรู้จักทำงานในศูนย์ถ่ายภาพนี้ส่งมาให้ เอาไปขนของด้วย
มีพนักงานแอบเอารถผมไปใช้โดยขนของโดยที่ผมไม่รู้เรื่อง
แล้วคนที่รู้จักผมบอกกับผมว่าบรรทุกของหนักมากจนล้อขูดกับซุ้มคัสซีเลย
คือกระบะมันยุบลงมาไงแล้วมันก็คูดกันนะฮะแล้วยังเอารถผมเนี่ยไปท้าแข่งกับพนักงานในศูนย์กันเองด้วยเหมือนเอาไปซิ่งแข่งกันนะฮะ
ให้คุยแล้วก็หลีกเลี่ยงจะตอบคำถาม หลังเรื่องราวนี้ถูกโพสต์ในโซเชียล
ไม่กี่ชั่วโมงกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเพราะมีคนแชร์ต่อไป เจ็ดพัน ครั้ง
แล้วก็มีการเขียนข้อความแสดงความคิดเห็นกันมากกว่า สามพัน คนนะฮะ
กระทั่งเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวาน หนุ่มเจ้าของรถกระบะแจ้งบอกว่า
มีการพูดคุยกันกับบริษัทที่เป็นศูนย์ซ่อมรถแล้วบริษัทยินดีรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
แล้วก็เสนอข้อตกลงชดใช้อื่นให้
ที่สำคัญยืนยันว่าจะมีการไล่พนักงานคนที่เอารถเข้าไปขับออกด้วย

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอเซ็นเอกสารยอมความเป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้น
อันนี้ก็ถือเป็นการลงโทษที่เด็ดขาดดี
ถ้าเป็นไปตามที่บอกนะเอารถของลูกค้าไปขับมันไม่ถูกอยู่แล้ว
นี่เขาเอาเข้าสิบวันใช่ไหมแค่สองวันนี่ถ้าถ้าไม่ได้ไปเจอก่อน

เบิร์นยางเรียบร้อยแล้ว ดอกยางหายไปเรียบร้อยแล้วนั่นสิครับ
แต่ว่าก็ต้องขอบคุณเจ้าของสูตรด้วยนะ
แบบนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะครับ